สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เช้าวันนี้ที่ตึกสันติไมตรีทำเนียบรัฐบาล
มีการประชุมคณะรัฐมนตรีร่วมไทยกัมพูชานะคะ โดยพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีก็กล่าวว่า
ถือว่าเป็นการประชุมเพื่อเป็นการฉลองสถาปนาความสัมพันธ์ระหว่างไทยกัมพูชาครบ หกสิบห้า ปีด้วย
แล้วก็ถือเป็นโอกาสดีนะคะที่จะได้ร่วมแลกเปลี่ยนเรื่องของการค้ากันด้วยค่ะ
ก็ถือว่าสิ้นสุดลงแล้วนะคะสำหรับการประชุมร่วมคณะรัฐมนตรีไทยกัมพูชาค่ะ
คุณผู้ชมคะซึ่งในที่ประชุมนะคะก็ได้มีการลงนามในแถลงการร่วมสี่ฉบับด้วยกันนะคะ
รวมถึงมีการตั้งเป้าเพิ่มการค้าการลงทุนระหว่างกันขึ้นเป็น สาม เท่าตัวในปี สองพันยี่สิบ ด้วยค่ะ
ขณะเดียวกันก็จะมีการเชื่อมต่อรถไฟทั้งสองประเทศภายในหนึ่งปี
พลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรีและสมเด็จอัครมหาเสนาบดีเดโชฮุนเซนนายกรัฐมนตรีกัมพูชา
เป็นประธานร่วมการประชุมนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีไทยกัมพูชาอย่างไม่เป็นทางการครั้งที่สอง
เพื่อขยายความร่วมมือด้านความมั่นคงเศรษฐกิจสังคมและวัฒนธรรม
โดยมีคณะรัฐมนตรีทุกคนเข้าร่วมการประชุมในครั้งนี้ด้วย
จากนั้นนายกรัฐมนตรีของทั้งสองประเทศเป็นพยานในพิธีลงนามบันทึกความเข้าใจ สี่ ฉบับคือ
แถลงการร่วมการร่วมคณะรัฐมนตรีไทยกัมพูชาครั้งที่สอง
ซึ่งกำหนดทิศทางความสัมพันธวิภาคีและความร่วมมือในอนาคต
บันทึกความเข้าใจเพื่อการพัฒนาจุดผ่านแดนแห่งใหม่ที่บ้านหนองเอียนจังหวัดสะแก้ว
และสตึงบทจังหวัดบันเตียเมียนเจยของกัมพูชา
ข้อตกลงว่าด้วยความร่วมมือทางด้านแรงงาน

และข้อตกลงความร่วมมือระหว่างสภาธุรกิจไทยกัมพูชา
พลเอกประยุทธ์กล่าวว่ารัฐบาลไทยยินดีต้อนรับสมเด็จฮุนเซนและความสัมพันธ์ในช่วงนี้ถือว่าดีที่สุดในประวัติศาสตร์ที่ผ่านมา
ซึ่งต้องร่วมมือกันบนพื้นฐานของความเข้าใจเพื่อผลประโยชน์ร่วมกันและการเข้าสู่ประชาคมอาเซียน
พร้อมยกระดับการทำงานทุกด้านรวมถึงด้านความมั่นคงเช่นการค้ามนุษย์ที่สำคัญการสร้างสะพานเชื่อมต่อข้ามแดนหนองเอียนสตึงบทและเชื่อมต่อรถไฟไทยกัมพูชาให้ได้ภายในหนึ่งปี
ซึ่งจะเร่งพัฒนามากขึ้นภายใน ห้า ปี และความร่วมมือเขตเศรษฐกิจพิเศษจังหวัดสระแก้ว
ส่วนความร่วมมือด้านพลังงานจะทำด้วยความรอบคอบผ่านทางคณะกรรมการร่วมที่มีค่ะ ความร่วมมือด้านพลังงานก็ตกลงว่าจะมีแผนดำเนินการอย่างรอบคอบนะครับ เพื่อแสวงหาความร่วมมือนะครับ เข้าใจให้ตรงกันด้วยนะ ไม่ได้มีตกลงอะไรก่อนอะไรหลังไม่ใช่ มีคณะกรรมการมาพูด
ขณะที่สมเด็จฮุนเซนกล่าวขอบคุณนายกรัฐมนตรีที่ให้การต้อนรับ
และประชุมคณะรัฐมนตรีร่วม ซึ่งสะท้อนความสำเร็จความร่วมมือของทั้งสองประเทศ
ส่วนตัวประทับใจกับความร่วมมือระหว่างประเทศโดยมีการพัฒนาขึ้นตามลำดับ
โดยเฉพาะการค้าที่มีร่วมกัน ห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ
และภายในปี สองพันยี่สิบ จะเพิ่มขึ้นเป็น หนึ่งหมื่นห้าพัน ล้านดอลลาร์สหรัฐ
เพื่อให้เป็นไปตามเป้าหมายที่ต้องการอำนวยความสะดวกด้านคมนาคม

โดยการประชุมครั้งหน้าจะจัดขึ้นที่กรุงพนมเปญ
คุณผู้ชมสามารถติดตามเสียงให้สัมภาษณ์ของ
นายกรัฐมนตรีไทยและกัมพูชาได้ในแอปพลิเคชันใหม่ไทยรัฐค่ะ